กันที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างนะคะ
พูดถึงการเรียนเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดจริง
อายุเพศเรียนได้หมดนะคะ
ที่จังหวัดสุโขทัยมีการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ
เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพรวมทั้งลดภาระให้กับลูกหลาน
คุณตาคุณยายไปเรียนกันอย่างตั้งใจเลยนะคะ
ไปดูภาพกัน เลยค่ะ ครับโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูและใจดีทุกคน เด็กๆแล้วก็ไม่สู้ซน
ลาวตูโกละดอไปโลเลีย
ชอบไปชอบไปโลเลีย
老李了他老奶油。
คุณครูและใจดีทุกคน
ดีดีแล้วก็ไม่สู้สน
ลากูคนละชอบไปเราเรีย
ชอบไปชอบไปโลเลีย

ปั่นจักรยานกุ้งกิ๊งฟรุ้งฟริ้งนะคะ

คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้านะคะ

ซึ่งถือว่าเป็นปกติของนักเรียนอยู่แล้วนะคะ

สังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่สุโขทัยค่ะ

ที่ห้องประชุมอบตตานเตี้ยในอำเภอเมืองนั่นเองนะคะ
หัวหน้าห้องค่ะคือคุณตาบุญตา
ขออภัยนะคะคุณตาบุญธรรมเรืองมีอายุหกสิบหกปีค่ะ

ซึ่งคุณตาบอกว่าตื่นเต้นมากนะคะที่รับเลือก
เหมือนได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งแล้วก็ได้มีเพื่อนใหม่
อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเพิ่มขึ้นอีกหลายคนด้วย

ใช่ค่ะคุณตาในหัวหน้าห้องนั่งหน้าสุดเนี่ยนะคะ
ส่วนคุณยายกลมเต็งแย้มอายุแปดสิบปีค่ะ
ก็เป็นนักเรียนที่มีอายุมากที่สุดในโรงเรียน
บอกว่าเคยมีอาชีพทำนาแต่เมื่ออายุมากขึ้น
ลูกหลานให้อยู่แต่บ้านคนแก่เนาะก็รู้สึกว่าเหงา
เมื่อทางอบตตานเตี้ยจัดกิจกรรมดังกล่าว
ตอบรับทันทีเลยนะคะสำหรับคุณยายกลมเต็งแย้มนะคะ
ก็นอกจากจะเป็นการคลายเหงา
ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะเป็นการออกกำลังกายร่วมกันทุกคน
ทำให้มีสุขภาพแข็งแรงไปพร้อมกันค่ะ
นายองค์อาจเพ็งเอี่ยมนะคะซึ่งเป็นนายกอบตตานเตี้ยบอกว่า
การจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุครั้งนี้
เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ
นะคะไม่ให้ตกเป็นภาระของครอบครัวชุมชนสังคม
โดยมีผู้สูงอายุเข้าร่วมโครงการ หกสิบ คน
พอดีเลยหนึ่งชั้นเรียน